ยังเป็นเยาวชนแล้วค่ะอายุสิบหกปีแต่ถูกกลุ่มคู่อริเนี่ย
ประกบไล่ตามแล้วยิงด้วยปืนปากกาด้วย ครับ
ร้องขอความช่วยเหลือชาวบ้านเลยต้องไปแจ้งตำรวจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ตำบลศรีสะจราเข้ใหญ่ที่สมุทรปราการ
ไปตรวจสอบคนเจ็บเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี ชื่อนายสิทธิพงศ์นะคะ
เป็นนักเรียนช่างกลของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
คือมีบาดแผลถูกยิงที่หลัง
แล้วก็นอนรอขอความช่วยเหลืออยู่แบบนี้
ตัวผู้บาดเจ็บนายสิทธิพลเล่าแบบนี้ว่าหลังเลิกเรียน
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งเพื่อนที่บ้านตรงบริเวณนั้นแหละ
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านพักย่านสวนหลวง
ระหว่างผมขี่กลับมาตรงถนนซอยวัดศรีวารีน้อย
ถึงหน้าโรงงานแก้วค่ะใกล้กับทางเข้าอบตหนองปลือ
มีวัยรุ่นสองคนเนี่ยผมรู้เลย
เป็นคู่อริผมจำได้เพราะเคยมีปัญหาไล่ทำร้ายกันมาก่อนแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบแล้วตะโกนถามผมว่ามึงเอาหรือเปล่าล่ะ
หลังจากนั้นโดนชักปืนปากกายิงใส่หนึ่งนัด
แล้วกระสุนมันพุ่งเข้าหลังผมเลยต้องหนีตายเลยค่ะ

โดนโดนยิงได้ยังไง

ผมก็เลยจะเข้าไปถีบรถแต่ว่าผมก็เบี่ยงออกมา

แล้วพอเขาขี่เข้ามาปุ๊บผมก็เออ

ก่อนหน้านี้ก็เขาเป็นคนมาเข้ามาผมมาอยู่นิ่ง

แล้วทุกครั้งที่เจอเขาจะเล่นกับพวกผมตลอด
ผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบยิงพวกอะไรพวกนี้เขาเลย
ได้แต่ไล่ครับแต่ครั้งนี้เขาขี่มาเขายิงผมเลย อ้าว
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยชาวบ้านล่ะว่ายังไง
ชาวบ้านบอกโอ้โหแถบนี้มีปัญหามีเรื่องกันบ่อยกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยก็เคยมาไล่ทำ
ยังเป็นเด็กปากคลองมอนหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวดำเนินคดีสร้างความปลอดภัยให้กับลูกหลานในพื้นที่
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะคะมีหลักฐานจากกล้องมูลจรปิด
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่คนเจ็บเนี่ยถูกยิง
เยาวชนคนนั้นแหละเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพนี้นะคะ
คือเป็นลักษณะเพื่อนเพื่อนเนี่ยพากันขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสาม
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหลังจากถูกยิงแล้ว
ชาวบ้านบอกแบบนี้เลยส่วนใหญ่นะวัยรุ่นเนี่ยจะเข้ามาส่งเพื่อน
ในพื้นที่ตรงหมู่บ้านเอื้ออาทรตรงนี้แล้วจะถูกทำร้ายจากคู่อริ
ซึ่งก็มักจะถูกไล่ยิงมาจากที่อื่นแล้วก็มาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเร่งหาเบาะแสต้องติดตามกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ก็น่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันสักอายุสิบห้าสิบหกปีเป็นต้นไป
ก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะแต่ก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้วค่ะ